ท่านผู้ชมครับเช้าวันนี้เนี่ยตื่นขึ้นมาที่วัดสว่างพิทยาที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะ
ทั้งพระทั้งลูกศิษย์วัดทั้งญาติโยมที่อยู่แถวนั้นตกอกตกใจ โลงศพโลงหนึ่งไปวางอยู่กลางถนนหน้าวัด ค่ะ
โอ้โหคนตกใจจริงจริงไม่แน่ใจว่าด้านในมีศพหรือเปล่า ไงคะ โอ้ โหใช่ฮะก็เลยไปไล่นะฮะ
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาเห็นรถกระบะคันนี้
ถอยหลังเข้ามานะฮะถอยหลังเข้ามานะฮะแล้วคนขับรถเนี่ย
ลงมาก็ยืนด้อมมองอยู่แป๊บนึง ก่อนจะเปิดท้ายกระบะ
แล้วก็เอาโรงศพเนี่ยมาวางทิ้งเอาไว้กลางถนน
นี่ฮะผู้ชายคนนี้นะครับท่านผู้ชมครับเข้ามาเมื่อวานเนี้ย
ประมาณหนึ่งทุ่มนะฮะเปิดฝาท้ายกระบะรถเนี่ยนะฮะ
แล้วเอาโรงศพมาวางทิ้งเอาไว้ที่ถนนทางเข้าวัด
เสร็จแล้วก็ขับรถออกไปเลยนะ นี่ฮะเดินลงมาแล้วเขาจะเหมือนกับ
ลาดเหลาอยู่พักหนึ่ง ไม่รู้ว่าแม่เกิดอะไรขึ้น
ถึงเอาโรงศพมาทิ้งเอาไว้นี่ฮะ ตรงนี้นะฮะ
เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งเขาก็จะมาเปิดแล้วก็เอาลงไปนะครับ
คือพอตอนเช้าเนี่ย พระท่านก็ต้องตื่นขึ้นมาทำวัดเช้านะฮะ
ไปบินทบกบินทบาทก็เห็นโรงศพเนี่ยมาวางอยู่
ก็เลยต้องแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้มาตรวจสอบ นี่ฮะเพราะว่าหนึ่งก็คือ
ไม่รู้ว่าในโรงศพมีศพหรือเปล่า นะ สุดท้ายเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
เปิดดูแล้วไม่มีศพนะฮะมีแต่โลงเป็นโลงเปล่านะฮะ
ชาวบ้านเองเขาก็ตกใจเพราะเขาก็คิดไปโอ้โหว่าเอ๊ะ
หรือว่าศพตายโควิด แล้วไม่มีที่ที่จะพาไปไหน
ชาปนกิจยังไงแล้วเอามาทิ้งตรงนี้หรือเปล่า
สุดท้ายโล่งใจหน่อยนะฮะเพราะว่าเป็นโลงเปล่า
แต่ก็นั่นแหละ มันเกิดอะไรขึ้น เออเดี๋ยวเขาต้องตามหาตัวกันต่อนะฮะ ค่ะ
ตำรวจบอกเดี๋ยวจะตามหาตัวต่อนะครับผู้ชายคนนี้นะฮะ
ภาพจากกล้องวงจรปิด ว่าพี่เขาเอามาทิ้งทำไม
ใช่ค่ะก็แปลกอะอยู่ดีมาทิ้งไว้ตรงนี้ หรือว่าใครสั่งซื้อโลง
แล้วไม่เจอเจ้าภาพงานศพหรืออะไรยังไงก็เลยเอามาวาง
แต่มันก็ไม่มันก็วางอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหม อะดีฮะที่ขอนแก่นนะฮะ ครับ ใช่ใช่ นะคะ